คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้างดีกว่าฮะ

รายนี้เข้าไปในไซส์งานก่อสร้าง
คงไม่รู้ว่าตรงนี้ในไซส์งานเอง

จับภาพเขาได้ตั้งแต่การขโมย
จนกระทั่งการเกา บางสิ่งบางอย่างหน้ากล้อง
คุณทำไมเบิ้ลให้เห็นสามทีเลย

คงเดินหาของจนมันคันนะคุณนะ
คือเขาไม่รู้แหละว่ามีกล้องวงจรปิดใช่ไหม
และเป็นจังหวะที่มาเกาอยู่ตรงหน้ากล้องพอดีเลยนะ
คุณผู้ชมฮะแต่ไอ้ที่หอบไปนะ
มีกระเป๋าเครื่องไม้เครื่องมือ มีมวลอะไรสักอย่างในมวลใหญ่ๆนะฮะที่หอบไปได้นี่คือขโมยครับ เนี่ยเอ๊เดินไปเดิน โอ้ย

ส่งให้ทีมข่าวของเราดูเลยเพื่อให้กระจายข่าวตามหาคนร้ายที่เข้ามาขโมยของภายในไซต์งานก่อสร้างร้าน

โดยไม่รู้ว่ามีกล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ

เดินไปเดินมาเปิดผ้าใบรอบร้านหาสิ่งของมีค่า
ก่อนจะได้กระเป๋าเครื่องไม้เครื่องมือช่าง
แล้วก็ม้วนผ้าใบมูลค่ารวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่น บาทไปนะครับ
ทีมข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุนะพี่ติดกล้องไว้ตรงไหนนะ
ทีมข่าวของเราไปยืนหน้ากล้องแล้วแบบตรงนี้ใช่ไหมพี่ที่เขาเกากันเนี่ย
พี่อ่อนจันทร์ผู้รับเหมาก่อสร้างนะฮะเป็นหัวหน้าด้วยนะผู้หญิงคนนี้เก่งนะ
บอกว่าเหตุเกิดขึ้นช่วงประมาณตีสี่คนร้ายคงขี่รถจักรยานยนต์มา
เพราะว่าเห็นพวงกุญแจห้อยอยู่ที่เอว
ถ้าเอารถยนต์มาก็คงขนเศษเหล็กและอุปกรณ์อื่นไปได้อีก
ก็เลยเอาไปแค่กระเป๋าช่างไงคุณกระเป๋าเครื่องไม้เครื่องมือได้เท่านั้น
ถ้าเอารถยนต์มาคงขนหลายอย่างไปนะฮะ
ทีนี้เธอบอกว่าทำงานมาสิบปีนะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

แล้วถามว่าทำไมเธอถึงมาเปิดกล้องวงจรปิดดูรู้ไหม

จะมาเอาของสั่งลูกน้องให้มาเอาของให้หน่อย
กระเป๋าเครื่องมือช่างอยู่ที่ไซส์งานหรือเปล่า

เอ๊ะหรือว่าเอาเก็บมาแล้ว
เพื่อให้แน่ใจเรามีกล้องวงจรปิดนี่หว่า

ปรากฏว่าเจอโจรเกาไข่ฮะ พี่คิดว่าถ้ามันเอารถใหญ่มามันก็ขนขึ้นไปหมดเลยเศษลงเศษเหล็กเนี่ย นี่มันน่าจะมอไซค์อะพี่คิดว่านะเห็นในคลิปเพราะตรงเอวมันมีกุญแจอยู่ไงคิดว่ากุญแจมอไซค์ พี่จะฝากอะไรถึงคนร้ายที่เข้ามาเอาของพี่ไปไหม
จริงนะคือพี่เขาบอกว่า ตรง ก็คือ เสียดาย คือเมื่อเช้าน่ะท
เพราะพวกอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างรวมมูลค่าแล้วมันเกือบหมื่น
แต่ว่าพี่ไม่ได้อยู่ดีซื้อรวดเดียวมา
ค่อยสะสมมาอุปกรณ์ทำมาหากินนะคุณ
อุปกรณ์ช่างอะนะใช่นะฮะ
เดี๋ยวเขาเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความนะครับ
แล้วก็มีวงจรปิดให้เห็นภาพคนร้ายชัดเจนเลยนะฮะ
นี่แล้วเราก็ฟรีสภาพตรงนี้แชร์ภาพตรงนี้ไว้หน่อย
ค่ะให้ตามจับตัวได้เร็วนะคะ